ข่าวแรกมาดูเรื่องนี้กันก่อนเลยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น
ใช้คำว่าลูกศิษย์เนรคุณก็ได้
เพราะว่ามีลูกศิษย์วัดคนหนึ่งเนี่ยนะคะ
ไปลงมือฆ่าแล้วก็ชิงทรัพย์พระอุปชา

ซึ่งพระรูปนี้ก็เป็นเจ้าอาวาสด้วยนะ

แวงน้อยที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะ
โดยตำรวจภูทรแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ควบคุมตัวนายทรงวุฒิแก้วพันนานา
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาอายุยี่สิบห้าปี
วันนี้ควบคุมตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพที่วัดศีลคันธาราม
บ้านโนนศิลาหลังจากที่
นายทรงวุฒิไปลงมือก่อเหตุ
ใช้มีดจ้วงแทงพระครูสุพนลปราบนา
หรือว่าชาวบ้านเรียกว่าพระครูน้อย
จนกระทั่งท่านมรณภาพภายในกุฏิ
เจ้าอาวาสซึ่งท่านก็เป็นเจ้าอาวาสด้วย
ใช้มีดจ้วงแทงไปทั้งสิ้น

โหดเยี่ยมจริงหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จ
นายทรงวุฒิคนนี้ก็หลบหนีไป
แต่ตำรวจไปตามควบคุมตัวจับกลุ่มตัวได้
ที่กระท่อมกลางทุ่งนาที่หมู่บ้าน

แต่ไปจับกลุ่มตัวได้ที่อำเภอพล
พลตำรวจตรียันยงเวทโอสดผู้บังคับการตำรวจ
สืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสี่บอกว่า

เติมน้ำมันรถจักรยานยนต์แต่ว่าทางพระครูเนี่ยไม่ยอมให้
จนกระทั่งเวลาสักประมาณสี่ทุ่มของค่ำคืนแปดพฤษภาคม
พระครูน้อยโทรศัพท์ไปหานายทรงวุฒินะ
บอกว่าให้มาหน่อยมาพูดคุยเรื่องของการทำหลังคาอีกครั้ง
นายทรงวุฒิก็ขออีกขอเงินกับพระครูน้อย
นี่แหละนายทรงวุฒิอ้างด้วยนะบอกว่าขอเงินไม่ให้
แต่จุดที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยคือบอกอ้างแบบนี้บอกว่า
พระครูไปด่าทอบุพการีไปด่าทอพ่อแม่ของตัวเอง
ก็เลยเกิดโมโหเกิดบันดาลโทษะค่ะ
พระพุทธรูปที่อยู่ในกุฏิตีเข้าที่บริเวณศีรษะพระครู
หลายครั้งจนกระทั่งท่านสลบไปหลังจากนั้นยังไม่จบนะ
ใช้มีดกระหน่ำจ้วงแทงไปประมาณสักสามสิบแผล
แล้วก็ไปรื้อค้นนะไปหาทรัพย์สินโดยได้เงินเป็นเงินเหรียญประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องแล้วก็หลบหนีไป
แต่สุดท้ายไม่รอดนะคะตำรวจสามารถไปติดตามจับกลุ่มตัวมาได้
เบื้องต้นค่ะตำรวจแจ้งข้อหาคือ
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืน

หลังจากนั้นก็ส่งตัวนายทรงวุฒิไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็มีรายงานข่าวว่าจริงแล้วผู้ร่วมก่อเหตุมีอีกหนึ่งคนนะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามจับกลุ่มตัวมาด้วยค่ะ